ส่วนเรื่องดาบตำรวจหึงโหดจำได้ใช่ไหม
เมื่อคืนวันที่สี่มิถุนายนที่ ที่ทุบรถเละเลย
เออเออเออ อ่า ที่ตามแฟนไปอะ

อยู่กลางถนนแบบนี้แล้วก็ทุบรถพังเลย

ไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.สะเดาแล้วครับ
แล้วก็มีผู้บังคับบัญชาของสพเมืองสตูนต้นสังกัด
ของดาบตำรวจพงศักดิ์เนี่ยก็พาเข้ามาเลย
เขาหวังจะสู้คดีนะในสอง ข้อหาคือชิงทรัพย์ ค่ะ

โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
นักข่าวเขารายงานว่าหลังจากเข้าพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็คุยกับตำรวจอยู่สามชั่วโมง
ดาบตำรวจพงศักดิ์เนี่ยไม่ขอให้การใดๆทั้งสิ้นในชั้นพนักงานสอบสวนครับ อ่า

จากนั้นพนักงานสอบสวนก็คุมตัวพงศักดิ์เนี่ย
เข้าห้องขังสพสะเดาแล้วส่งไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนาทวีครับ
แล้วก็ยื่นเรื่องคัดค้านการประกันตัวด้วย
เคยมีปากเสียงกันทะเลาะกันเดือนที่แล้วรอบนึงแล้ว
สุดท้ายก็ดีกันเหมือนเดิมไม่คิดไงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำสอง
ซึ่งเอาจริงนะถามว่าดาบตำรวจพงศักดิ์เนี่ย
เคยมีปัญหากับเพื่อนไหมผู้บังคับบัญชาบอกว่าก็ไม่เคยมีนะ
มีรายงานด้วยนะคะว่าต้นสังกัดเนี่ยได้ให้ดาบตำรวจพงศักดิ์เนี่ยออกจากราชการไว้ก่อน
แล้วตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อได้จริง
เพื่อพิจารณาเอาผิดทางวินัยต่อไปด้วยนะคะ